มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะชี้ชะตาครอบครัวของพี่กบจากจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตไปต่อลมหายใจต่ออนาคตให้กับลูกที่เขารักได้หรือไม่นะครับกับการตอบคำถามทั้งหมดสี่ข้อถ้าตอบถูกหนึ่งข้อ

รับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง การ์ตูนครับ
โดราเอมอนมีหนวดทั้งหมดกี่เส้น

น้องอัน เลือกตอบตัวเลือกที่สาม หกเส้น

ถูก

ไม่อยากให้ผิดเลยแม้แต่ข้อเดียว

ครับ

เอาใจ

ลูกทุ่ง
ครับ

เพลงที่หายไปของเพลงกลับคำสาลาคือคำว่าอะไร

คุณยายเป้าเลือกตอบตัวเลือกที่สอง

ถูก

ขอให้กลับโทษ
ถูกครับ

ร้องโดยคุณไม้พิรมพรนะครับ
อยู่ในอัลบั้มชุดที่ สิบเก้า
อยากบอกอีกครั้งว่ายังรักเธอ
คำร้องทำนองก็โดยคุณพงศักดิ์ถนอมใจนะครับ
เรียบเรียงโดยจิรวัตรปานพุ่ม

ดีใจได้เงินให้หลานไปโรงเรียน

ครอบครัวของพี่กบจากกรุงเทพมหานคร
ตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท

ถ้าถูกก็คือเงินแสนกลับบ้านนะครับคุณยายคุณแม่

มาฟังเฉลยกันต่อกับเรื่อง
โรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิครับ

ตราสัญลักษณ์โรงเรียนรัศมีด้านบนเสียนของพระอินทร์สีเขียว
ทรงช้างเอราวันมีทั้งหมดกี่แฉก
ข้อที่หนึ่งครับ น้องอ้น เลือกตอบ ตัวเลือกที่
แฉกซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งแสนบาทแล้วเราไปลุ้นเงินล้านกับ
บ้านนะครับถูกหรือไม่ถูกลุ้น
เอาใจช่วยกันครับ

ไม่เป็นไรนะ

คือพระอินทร์สีเขียวทรงช้างเอราวันสีเผือก

มีรัศมีทั้งหมดสิบห้าแฉก
ผู้ที่ให้ข้อมูลนี้ก็คือ
อาจารย์เทววุฒิสิมเสถียรนะครับ
ของโรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิครับ
เสียดายได้ แต่อย่าเสียใจอย่าสิ้น

ที่สุดแล้วลูกหนูทำดีที่สุดแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้ ลุ้นกันต่อนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่อง การทำความสะอาด ข้อใดคือวิธีทำ
ดพื้นกระเบื้องยางที่เปื้อนรอยไหม้ ข้อที่สี่ค่ะ แม่กบ เลือกตอบตัวเลือกที่สี่ใช้ยาสีฟันถูจนเกิดฟองแล้วทิ้งไว้
ซึ่งเป็นคำตอบที่

นบาทกลับบ้านในวันนี้นะครับ

ไม่เป็นไรลูก
จริงแล้ววิธีทำความสะอาดที่ถูกต้องนั่นก็คือ

ใช้กระดาษทรายเนื้อละเอียดขัดเบาถึงจะออก
สรุปว่าเงินรางวัลของครอบครัว
คุณกบจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร
ตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่ง
หมื่นบาท

เราได้เงินไปต่อชีวิตตอนนี้นะครับ

กบจะนำเงินตรงนี้ไปใช้อะไรก่อนครับ
ก็จะนำเงินตรงนี้ไป ลงทุนขายของสัก หน่อยหนึ่ง
แล้วก็ที่เหลือก็เก็บไว้ลูกไว้ไปเรียนค่ะ

พี่ก็จะขายของไปเรื่อยได้เงินมาอีกครับ

ขายพวกไก่ย่างคอหมูย่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
เห็นพี่กบมีรถใช่ไหมครับ

เอาไปทำทุนไปต่อทุนนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่ดูรายการเกมต่อชีวิตนะครับ
ทุกคนทุกครอบครัวที่มา ได้รับความเมตตาจากคุณผู้ชมครับ
ต่อลมหายใจให้กับพวกเขา
ผมฝากครอบครัวของพี่กบจากบางกะปิ
เพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียว
แล้วก็ต้องเลี้ยงดูแม่ที่ชะลาภาพแล้ว
แล้วก็ยังต้องมีเด็กที่เขาต้องการศึกษาต่อนะครับ

ผมขออนุโมทนาบุญและขอบคุณไว้ล่วงหน้านะครับ
อนุญาตขึ้นรายชื่อด้านล่างนี้นะครับ

ขอบพระคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้

เป็นแล้วเลิกเป็นไม่ได้
เป็นแล้วต้องเป็นไปตลอดชีวิต
ผู้หญิงคนนี้ครับพยายามต่อสู้เพื่อครอบครัว
ในขณะที่ลูกของเธอก็พยายามที่จะช่วยแม่ทุกวิถีทาง
ในการแบ่งเบาภาระหน้าที่นะครับ
ผมฝากครอบครัวของคุณกบกับคุณผู้ชมไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ผมเชื่อครับว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการเกมต่อชีวิต
ที่พอที่จะมีกำลังทรัพย์พอที่จะมีกำลังช่วยเหลือกันได้
ช่วยอยู่แล้วขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับขอบคุณครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
เพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ เฟซบุ๊ค เกมต่อชีวิต
พบกับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต
ครับ ขอบคุณที่ให้โอกาสหนูกับครอบครัวที่ได้มารายการนี้
ดีใจมากค่ะสำหรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่ได้ในวันนี้อะค่ะ เพราะว่ามันมีคุณค่าสำหรับหนูมาก
แล้วก็จะนำเงินก้อนนี้ไว้ไปเป็นทุนการศึกษาลูกและต่อขายของด้วยค่ะ